มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นอุบัติเหตุ
ต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุสยองเกิดขึ้นที่ถนนพระรามสามนะคะ
เพราะว่ารถบรรทุกหกล้อพลิกคว่ำเสียหลัก
ทีนี้เสียหลักแล้วเนี่ยมันพุ่งไปชนคนเดินเท้า
ร่างขาดสองท่อนเลยนะคะ
เบื้องต้นพบว่าผู้ตายเนี่ยก็เป็นคนเร่ร่อนค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดต่อญาติมาเข้ารับศพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงประมาณแปดนาฬิกา
ซึ่งทางตำรวจนครบาลบางพงพางเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
แล้วถลายไปชนคนเดินเท้าจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพระรามสาม
บริเวณปากซอยพระรามสามซอยที่ยี่สิบแปด
แขวงบางพงพางเขตยานวากรุงเทพค่ะที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อสีขาว
พลิกตะแคงขวางช่องจราจรสองช่องทางขวา ห่างออกไปประมาณร้อยเมตร
พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ก็พบว่าเขาถูกชนจนร่างเนี่ย
ขาดออกจากกันเป็นสองท่อนบริเวณชิ้นส่วนช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไป
พบว่าอยู่บนถนนส่วนช่วงบนอยู่ริมร่องน้ำกลางถนนค่ะ
ทราบชื่อคนขับรถเนี่ยนะคะคือนายสุริยาศรีกลางเมืองอายุสี่สิบเจ็ดปี
และยังพบผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายคือเด็กชายวัลลบศรีศุกร์อายุ สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นลูกชายได้รับบาดเจ็บถลอกตามแขนขาค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงก็นำส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นนะคะนายสุริยาก็ให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาขับรถบรรทุกถุงปูนซีเมนมาจากบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ตั้งใจจะไปส่ง โดยมีลูกชายวัย สิบสี่ ปีนั่งโดยสารมาด้วยค่ะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นช่องทางเดินรถเฉพาะของรถโดยสารด่วนพิเศษ บี อาร์ ที
ก็เห็นมันว่างอะค่ะเลยขับเปลี่ยนเลนเข้าไป
จนกระทั่งรถมันไปเสียหลักชนกับแบรีเออร์แล้วก็ถลายชนผู้ตายที่กำลังเดินอยู่ที่เกาะกลางถนนค่ะ
เขาก็ยอมรับนะคะว่าเขาขับมาด้วยความเร็วจริงแต่เขาไม่รู้จริงว่ามีคนเดินอยู่ข้างหน้าคือมองไม่เห็นนะคะ
มารู้ตัวก็คือตอนที่เห็นร่างแล้วอะค่ะอืม
เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนสนบางโพงพางก็แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถบรรทุกในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะรวมทั้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่ส่งตรวจพิสูจน์ที่ฝ่ายนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เพื่อรอญาติมาติดต่อขอรับศพเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใคร
เพราะจากการตรวจสอบไม่พบเอกสารระบุตัวตนติดตัวมาเลยนะคะ
ขณะที่การสอบถามไปยังชาวบ้านที่อยู่ระแวกที่เกิดเหตุเขาก็เล่าบอกว่า
ผู้ตายคนนี้เป็นชายเร่ร่อนทราบเพียงแค่ว่าเคยอาศัยอยู่วัดไผ่เงินโชตนาราม
เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองก็ อยากให้ญาติได้ทราบข่าวนะคะ
แล้วก็ติดตามรับศพไป บำเพ็ญทางกุศลต่อไป